คุณผู้ชมคะใครที่กู้เงินธกสกู้ยืมเรียนกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ย

ถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครที่เป็นข้าราชการรับราชการอยู่ในส่วนราชการ สองร้อยยี่สิบห้า แห่ง
เดี๋ยวจะมีการหักเงินจากบัญชีเงินเดือนเริ่มหนึ่งธันวาคมนี้
ส่วนใครที่เคยกู้แล้วก็เป็นพนักงานบริษัทเอกชน
เดี๋ยวรอตามข่าวอีกทีนึงน่าจะเป็นต้นปีหน้าช่วงสักประมาณกุมภา
จะเริ่มมีการหักระบบหักเงินเดือนนะคะ
โดยนางสาวสุทธิรัตน์รัตนโชติอธิบดีกรมบัญชีกลางก็ได้เปิดเผยข้อมูลค่ะ
ว่าได้แจ้งให้กับส่วนราชการที่เข้าร่วมโครงการจ่ายเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของข้าราชการ

ดำเนินการหักเงินเดือนหรือค่าจ้างประจำของผู้ที่กู้ยืมกยศ.
ภายในหน่วยงานของตัวเองก่อน
ก่อนที่จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของแต่ละคนต่อไป
เอาง่ายก็คือจะเริ่มหักก่อนเลยแล้ว ก็ค่อยเอาเงินเดือนเข้าบัญชีอืม
จะเริ่มหักเงินเพื่อมาชำระหนี้กยศเนี่ยนะคะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้า
คือหนึ่งธันวานี้สำหรับหน่วยงานราชการคนที่เป็นข้าราชการนะคะ
ซึ่งตอนนี้ระบบมีความพร้อมแล้วในการที่จะรับข้อมูลลูกหนี้
สามารถหักเงินเดือนของลูกหนี้กยศได้จำนวนกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ราย
จากส่วนราชการทั้ง สองร้อยยี่สิบห้า แห่งทั่วประเทศนะคะ
โดยนางนันทวันวงขจรกิติรองผู้จัดการกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา
หรือว่ากยศก็ได้เปิดเผยค่ะว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ได้นำร่องหักเงินเดือนจากพนักงานของกรมบัญชีกลางเป็นหน่วยงานแรกก่อนเลย
แล้วเดี๋ยวหนึ่งธันวาคมนี้ก็จะเริ่มรับข้อมูลลูกหนี้
หักเงินเดือนของลูกหนี้กยศจากส่วนราชการทั้ง สองร้อยยี่สิบห้า แห่ง
ก็จะมีพวกหน่วยงานราชการภายใต้กระทรวงแล้วก็กรมต่างทั่วประเทศ
แต่ยังไม่รวมถึงหน่วยงานการปกครองอย่างอบตอบจอันนี้ยังไม่รวมนะคะ
ทีนี้คำถามก็คือแล้วพนักงานบริษัทเอกชนล่ะ
เป็นมาตรการหักเงินเดือนเพื่อใช้หนี้กรยศในองค์กรเอกชน
คำถามนี้ก็คาดว่าเดี๋ยวจะแจ้งให้กับลูกหนี้ที่อยู่ในองค์กรเอกชนเนี่ย
ทราบช่วงเดือนมกราคมปีหน้าปี หกสอง
แล้วก็น่าจะเริ่มหักเงินเดือนได้ในเดือนถัดไปก็คือเดือนกุมภาพันธ์
โดยช่วงแรกจะเริ่มนำร่องไปที่องค์กรใหญ่
กยศเขาก็อยู่ในช่วงของการพิจารณาแล้วก็กำลังประสานงานกับทางองค์กรของเอกชนอยู่นะคะ
เพราะว่าจะได้แก้ปัญหาเรื่องของคนกู้แล้วก็ไม่ยอมใช้เงินไง
เดี๋ยวคนค้ำประกันก็จะซวยต้องมานั่งใช้หนี้แทนไปอีก
ถูกต้อง ค่ะแล้วก็เป็นการส่งต่อโอกาสเป็นการคืนโอกาสทางการศึกษาให้กับ น้องๆรุ่นถัดไปด้วยนะคะ นะครับอืม ถูกต้อง